ครั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุด บี จี ปทุมนะครับว่า
ที่แชมป์ไทยลีกเนี่ยก็ประกาศให้สิทธิ์เฉพาะตั๋วปีเข้า
ชมได้เท่านั้นและจะมีการอ่า
บอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่มีการจำหน่ายบัตรหน้าสนามแน่นอนนะครับแล้วก็บอกว่าขอความร่วมมือด้วยให้เป็นไปตามมาตรการของโควิด สิบเก้า
ซึ่งเรื่องของการประเมินนะครับก็เดี๋ยวจะดูอีกทีถ้าเกิดผ่าน
มาตรฐานของกกทก็จะมีการเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมไหนไม่ผ่านนะครับ
ก็จะให้กลับมาแข่งขันแบบปิดไปจนจบฤดูกาลวันนี้ไทยลีกสองคู่นะครับ
บุรีรำเจอกับตราด สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็เมืองทองเจอกับโปรลิสเทโรในเวลาหนึ่งทุ่มครับ